จากธนาคารกรุงเทพ
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ ข่าวใส่ไข่ให้สด ใหม่ ให้เยอะ อืม
กลับมาเจอกันอะไรแกว่ง ไม่ได้วันนี้วันอังคารไม่ได้เจอเธอ

มาไปไหนมา เล่นเล่นเล่น เมื่อวานไปถ่ายละคร อาทิตย์นี้ เล่นเล่นเล่น อาทิตย์นี้
นี่พิธีกรแทบจะไม่เหลืออยู่แล้วไปกันหมดแล้ว
ไม่จริง ทำหน้าเฉยๆ เขาเปิดเผยออกจะตายเอามาดูข่าวแรกกัน นางไปทำหน้า
นางอยากย้ายบ้านจากวัดวัดไผ่ตะซอยวัดไผ่ตัน
ข่าวแรกกันนะคะวันนี้นะคะเป็นวันที่ห้าธันวาคม
ประสงค์นิกรทั่วไทยก็ทำบุญตักบาทถวายพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ
วันที่ห้าธันวาคมนี้นะคะมีผู้สื่อข่าวรายงานว่า
ประชาชนทุกจังหวัดทั่วประเทศเลยค่ะได้จัดการทำบุญตักบาทพระสงฆ์
ถวายพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดช
บรมนาศบพิษเนื่องในวันคล้ายวันเฉลิมพระชนพรรษา
ในวันที่ห้าธันวาคมที่กรุงเทพมหานครนะคะ
ก็ที่ที่นี่เลยค่ะที่ที่กรทมเลยนะคะก็ไปรวมกันอยู่ที่นั่นเยอะเลยนะคะ
แล้วก็มีหลายที่ด้วยมีหลายที่ด้วยนะครับ
ที่หนึ่งที่จัดเนี่ยอย่างที่เราเห็นในภาพเนี่ยนะคะ
ก็จะจัดกันรวมหมู่หลายที่แล้วทุกคนก็พร้อมใจ
อันนี้วัดราชบพิษใส่เสื้อเหลืองกันมาเลยนะคะ
เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลก็ทำทั้งข้าวสารอาหารแห้ง
แล้วก็หลายคนนี่ก็ไปกราบพระสรีรังคารที่วัด ที่วัดวัดลาดประพิษ วัดลาดประพิษ ครับ วัดลาด
ไม่ใช่ไม่ใช่อีกวัดหนึ่งวัดราชบพิษด้วยแล้วก็แล้วก็วัดบวรด้วยนะฮะ
ส่วนที่อนุสวรีเท้าสุรนารีวัดถนนราชดำเนินที่นครราชสีมานะคะ
ก็ไปรวมกันที่นั่นเลยนายกเหล่ากาชาติจังหวัดผู้ว่าเนี่ย
ก็นำประชาชนตักบาทถวายข้าวสารอาหารแห้งพระสงฆ์
แล้วก็ร่วมกันประกอบพิธีส่งเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลให้ในหลวงราชการที่เก้าด้วย
มาถึงที่ใต้สุดของประเทศไทยนะคะ
นอกจากเบตงแล้วก็มีจังหวัดนี้อีกด้วยนะคะที่สุไงโกลกอำเภออำเภอค่ะ
จังหวัดนราธิวาสนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองสุไงโกลกคุณสุชาดาพันนรา
ก็นำประชาชนค่าราชการมาทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งและน้ำดื่ม
พระสงฆ์จำนวนสามสิบหกรูปค่ะ
ประสงค์นิกรที่นักข่าวของไทยรัฐไปสัมภาษณ์มา
ก็บอกว่าจะน้อมนำพระราชดำรัฐคำสอนของพ่อเพื่อนำมาใช้
ในการดำรงชีวิตประจำวันเพื่อพัฒนาประเทศต่อไปค่ะ
ฮะอ้าวมาอีกเรื่องหนึ่งนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่งงเหมือนกัน

อยู่ดีมีครอบครัวครอบครัวหนึ่งเนี่ยนะ
เขาแชร์เรื่องราวมาบอกว่าอยากจะเตือนภัยหน่อย
บอกมีผู้ชายเนี่ยแต่งกายคล้ายทหารแล้วก็ตำรวจนะฮะ
ไปเรียกตรวจลูกชายเขาก่อนจะยัดยาบ้า
แล้วก็ให้ดื่มน้ำที่มีรสขมจัดเนี่ยนะฮะหมดสติไปวันหนึ่ง
หลังจากนั้นนะฮะตำรวจชุดนี้หรือทหารชุดนี้เพิ่งไปรู้จริงหรือเปล่านะ
แชทหาแม่บอกขอมีเพศสัมพันธ์หน่อย

คุยกับลูกชายไหมถ่ายคุณแม่
เขาก็ตอบกลับนะว่าถ่ายรูปลูกมาให้ดูเขาหน่อยไหมคะ
ผมไม่ได้บอกเขานะครับรูปลูกชายใช่ไหมครับ
อย่างนี้เมื่อประมาณสักเก้าโมงนะครับของวันที่ห้าเนี่ยวันนี้เองเนี่ยนะฮะ
มีด่านบอกด้วยอุบลราชธานีเป็นเพจของเขา
ก็ได้มีการประสานขอให้สื่อมวลชนช่วยตรวจสอบข้อเท็จจริง
แล้วก็นำเสนอข่าวเตือนภัยสังคมนะครับ
กรณีที่มีหญิงสาววัยสิบหกปีนะฮะส่งข้อมูลเตือนภัยมานะครับ
จากการถูกชายแต่งกายคล้ายตำรวจหรือว่าทหารในพื้นที่ชายแดน
ตั้งด่านแล้วก็ยัดยาบ้าให้กับพี่ชายของตนเอง

เพื่อเป็นการปล่อยตัวไม่ดำเนินคดีนะครับ
ผู้สื่อข่าวได้มีการติดต่อนะครับไปยังนางสาวกไก่นะครับ
เป็นนามสมมุตินะฮะอายุสิบหกปีน้องสาวผู้เสียหายนี่แหละ

เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อประมาณสักเจ็ดโมงครึ่ง
ของวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน
นางพรทิพย์เป็นนามสมมุตินะฮะอายุสี่สิบห้าปี
เป็นมันดาของนางกอไก่เนี่ยนะครับนางสาวกอไก่นะฮะ
แจ้งบอกว่ามีผู้ชายใช้โทรศัพท์ของนายสมพงศ์
นามสมมุติเหมือนกันนะฮะบอกว่าเป็นพี่ชาย

บอกว่าตัวเองเป็นเจ้าที่ตำรวจ

แล้วก็พบยาเสพติดนะฮะอีกสิบเมตร
โดยจะมีข้อเสนอนะครับเพื่อไม่ให้พี่ชายเนี่ย

หากมารดายอมไปมีเพศสัมพันธ์ด้วย
ทำให้มารดารู้สึกตกใจแล้วก็กังวล
เบื้องต้นครอบครัวได้โทรศัพท์ตรวจสอบ

ตกลงจะยอมเสียเงินสามแสน
หรือว่าจะรับข้อเสนอของผม
ทีนี้คุณแม่ก็เลยตอบไปบอกว่า

คือผมอยากมีอะไรกับคุณแม่

หาผมมานอนร่วมเพศกับผมได้ไหมครับ

แล้วคุณแม่ก็แบบ
ตกใจแล้วทีนี้ทำอะไรไม่ถูก

นางพรทิพย์นะซึ่งเป็นคุณแม่ก็ได้มีการเปิดเผย
นะครับบอกว่าในช่วงเย็นของวันที่ ยี่สิบห้า

โดยมีข้อตกลงว่าห้ามนำเรื่องนี้ไปบอกตำรวจเด็ดขาด
ถ้าไม่อย่างนั้นนะครับต่อไปเนี่ยจะเป็นลูกสาว
พร้อมกับคนในครอบครัวที่จะโดนแบบนี้

ใช่นะฮะแต่ถ้าเกิดว่าไม่มาหรือไปแจ้งความ
ลูกสาวโดนด้วยจะทำอย่างนั้นด้วย
นะฮะหลังจากนั้นเนี่ยนะครับประมาณสักประมาณสิบเอ็ดโมงนะฮะ

มีอาการปวดศีรษะของวันที่ ยี่สิบหก นะ

แล้วก็บอกว่าเงินตัวเองหายไปห้าร้อยบาท
นายสมพงศ์ผู้เสียหายก็เลยมีการเล่าเหตุการณ์ให้ฟัง
บอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ยตนเองได้ขี่จักรยานยนต์

ขาออกมุ่งหน้าสามแยกถ้ำเสือ

ก็ บอกว่าเข้ามาบิดกุญแจรถ

ถามว่าจะไปไหนนะฮะ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะครับก็บอกขอค้นกระเป๋าหน่อย
ด้วยความบริสุทธิ์ใจเนี่ยนะครับก็เลยยอมไม่ค้น
ตัวเองก็ปฏิเสธว่าไม่ใช่ของตัวเอง
หลังจากนั้นก็เลยถูกยึดกุญแจรถเอาไว้

ไม่นานตัวเองรู้สึกงงปวดศีรษะ

ผ่านไปหนึ่งวันตัวเองตั้งสติได้
ก็เลยติดต่อหาแม่ตัวเองแล้วก็บอกว่า
ตัวเองปลอดภัยดีกำลังจะกลับบ้าน

มันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นในบ้านตัวเอง

กลัวว่าทางฝั่งนู้นจะมาทำร้ายอีก

คุณดูว่านี่คุณแม่ไม่ต้องมาให้ผมก็ได้ตอนนี้
ตอนนี้ผมหื่นมากคุณแม่ถ่ายรูปส่งมาให้ผมก่อน
อันนี้คือตามที่ที่มันเป็นคลิปกันนะฮะ
ไม่เห็นหน้าก็ได้แล้วผมจะให้ลูกของ
ให้ลูก เอา ลูกน้อง เอาตัวลูกชายไปส่งที่บ้าน
แล้วก็มอไซค์ไปขึ้นหลังรถเอาไปคืนนะครับแล้วก็บอกตรงนี้ตรงนี้
สรุปถามอีกยังไม่จบรับข้อเสนอไหม
ไม่รับข้อเสนอผมจะตรวจยึดทรัพย์สินทั้งหมดให้ได้สามแสนบาท

ผมบอกเลยรับข้อเสนอผมจะให้เจ้าหน้าที่ตำรวจไปส่งถึงบ้าน
ไม่ก็ปล่อยตัวผมถามครั้งสุดท้าย

ถ้าแม่ไม่รับข้อเสนอสามแสนเตรียมไว้ให้ผมเลยครับ
อันนี้มันเป็นข้อความส่งมาทางไหนนะ
ส่งมาน่าจะเป็น อันนี้มันเป็นเฟซอันนี้เป็นเฟซ ในข้อในใน Messenger ใช่ไหม อ่าแต่อันเนี้ยอันเนี้ยเหมือนกันใช่ไหมเหมือนกัน
เจอร์หมดเลย ก็ตอนนี้อันนี้เป็นหลักฐานว่าแต่ประเด็นคือว่าอันนี้ใช่ตำรวจจริง ตามได้นะ
รือเปล่า ใช่ทหารจริงหรือเปล่า ตามตามคนส่งได้ แต่ว่าที่แน่ๆคือรู้เรื่องราวในครอบครัวหมด ใช่
รู้ว่ามีลูกสาวรู้ว่าลูกชายอะไร ไม่งั้นลูกสาวจะโดนเขาบอกเขาเคย
เห็นหน้าแม่มา แล้ว นี่ไงเขาบอกว่าผมขอคุณแม่หนึ่งทีเนี่ยแลกกับการปล่อยลูกชายคุณแม่สวยมากผมเคยเจอตัวจริง เขา เห็นหน้าแม่
เนี่ยรู้รายละเอียดทั้งหมดในบ้าน เป็นจังเป็น เออ ต้องตามจับให้ได้นะไม่งั้นครอบครัวนี้เขาเดือดร้อน เขารู้หมดเลย

ถ้าสมมุติมัน เป็นเรื่อง จริงทั้งหมด เขาก็อันตรายแล้วล่ะตอนนี้เพราะว่ามันออกสู่สื่อแล้วอะ แล้ว เขาไม่มีอืมอันตราย อันตราย
ใช่ใช่นะครับก็ต้องช่วยกันหน่อย
เวลาไปเชียงใหม่ขึ้นดอยสุเทพ คุณเคยขึ้นรถแดงไหมคุณกัญชัย

เคยรถแดงที่เหมือนกับรถสองแถวอะ
รถแดงเนี่ยที่คอยรับส่งกันขึ้นไป เป็นรถ พูดให้มันชัดๆนะรถแดงรถแดงคุณพูดรถอะไรเมื่อกี้ไม่ได้นะฮะ
เป็นรถที่ถ้าเราบอกว่าไปไหนเขาก็ไปที่นั่นแม้ว่าคนรถเต็มไปเส้นทางเดียวกันหมดเลย
ไม่เขาก็จะแวะ เขาจะแวะ

ฉันได้ทัวร์จังหวัดเชียงใหม่มากเลยวันนั้นคือรถแดง

แต่วันนี้คนเขาพูดเลยว่าเลิกใช้เถอะรถแดง
มันเนื่องจากวันนี้มีนักท่องเที่ยวสองรายเสียชีวิต
จากเหตุที่สี่ล้อแดงเนี่ย

เฮ้ยนะฮะหน้าพระตำหนักภูพิงราชนิเวศเลย
ทับร่างตกจากรถก่อนถูกเหยียบ

เฮ้ยขอร้องเถอะช่วยเรียกร้องจัดระเบียบรถโดยสารให้ใหม่เถอะ
อุบัติเหตุครั้งนี้นะฮะเป็นรถโดยสารสี่ล้อสีแดง
หรือรถแดงนั่นแหละของเชียงใหม่เนี่ย
ถอยหลังตกมานะฮะจากจุดที่สูงชันก็

ตายคาที่หรือเสียชีวิตคาที่เนี่ย
รายได้รับบาดเจ็บอีกหนึ่งราย
เหตุเกิดประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่
วันนี้แหละฮะวันที่ห้าธันวาคมที่ผ่านมา

แจ้งเหตุว่ามีเหตุอุบัติเหตุเกิดขึ้น
เมื่อไปถึงพบพบรถสองแถว
หรือสี่ล้อแดงเนี่ยสายดอยสุเทพภูพิงเนี่ยที่วิ่งรับขนส่งผู้โดยสารจากวัดพระธาตุดอยสุเทพขึ้นไปขึ้นไปเยี่ยม
ภูพิงราชนิเวศถอยตกจากลานจอดรถ

ถ้าจริงแล้วสูงชันถึงสี่สิบห้าองศาเลยพี่

ลงมายังหน้าร้านขายของที่ระลึก

ทำให้ถูกทับเสียชีวิตคาที่เนี่ย

อยู่ในรถอยู่แล้วถูกไหมพอหล่นลงมาปุ๊บ

พอรถไหลลงมาเนี่ยคนก็กระเด็นลงมาจากรถ เนี่ยมาทับ แล้วอยู่หน้ารถ

แต่ผมงงว่าทำไมถึงมาทับข้างหน้าอย่างเงี้ย ก็ร่าง อ๋อคือทับอย่างนี้เลยทับไป

ไหลตกจากที่สูงมา สี่สิบห้า องศาคุณคิดว่า หัวปักได้เพราะฉะนั้นไอ้คนที่อยู่ด้าน มันก็ตกไหลลงข้างหน้า หัวปัก หลัง
อีกหนึ่งคนเนี่ยอาการสาหัสถูกส่งรักษาที่โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่เนี่ย

ขณะเกิดเหตุมีนักท่องเที่ยวขึ้นมาชม
พระตำหนักกันเป็นจำนวนมากต้องยอมรับในช่วง
ส่วนคนขับรถสองแถวนะฮะอายุหกสิบปีแล้วพี่
ให้การว่าก่อนเกิดเหตุตนก็ได้ขับรถมาจอดที่ลานจอดรถ
เพื่อรอรับผู้โดยสารปกติอยู่แล้ว
รับผู้โดยสารจะไปส่งที่คิววัดพระธาตุดอยสุเทพตามปกติ
โดยได้จอดรถแล้วก็ดึงเบรกมือพร้อมกับใช้ไม้เนี่ย

ซึ่งเขาทำกันมาตลอดอยู่แล้ว
ซึ่งผู้ตายแล้วคนเจ็บเนี่ยยอมรับว่าเป็นผู้โดยสาร
ก็แน่นอนที่เขาจะลงทีนึงก็ต้องให้ผู้โดยสารเนี่ยขึ้นให้เต็มก่อน
ถูกต้องไหมฮะผู้โดยสารก็ทยอยขึ้นไปนั่งอยู่ท้ายรถกัน

แต่รถเนี่ยอยู่ดีมันเกิดไหลตกลงไปหน้าร้านค้า
ทับผู้โดยสารในรถเนี่ยจนเสียชีวิตแล้วก็บาดเจ็บดังกล่าว
ว่าคนขับยังอยู่นอกรถอยู่เลยอะ มันไหลลงมาเอง มันไหลลงมาเอง คือใส่ทั้งเบรกเบรกมือแล้วก็เอาไม้หนุนด้วยแล้วมันไหลลงมา นะครับขนาดเดียวกันตอนนี้ชาวเชียงใหม่ รวมถึงนักท่องเที่ยวเนี่ยที่ทราบข่าว
ความคิดเห็นว่าเฮ้ย ความปลอดภัยของสี่สี่ล้อแดง

สภาพใหม่นะนี่อีซูซูรุ่นใหม่
ต่อให้เอารถอะไรมามันก็มีโอกาสไหลลงมา

วันนี้เขาก็ถึงบอกว่าหนึ่ง
มันเหมือนแบบเป็นเจ้าถิ่นที่เขาทำมานานแล้ว

ถูกหนึ่งเรื่องการขับเร็ว
สภาพรถที่พี่ถามเครื่องยนต์
คนขับพร้อมตั้งคำถามว่าถึงเวลาหรือยัง
ที่จะให้โอกาสรถรับจ้างอย่างอื่น

เอาเขาไม่มีรถอื่นเลยใช่ไหมนอกจากรถแดง มันเป็นเสน่ห์ไงมัน
เป็นแบบวิถี ไม่มีรถเมย์สายนัมเบอร์ ที่ในตัวเมือง
สีเหลืองก็จะไปจอมทองสีนั่น อ๋อนั่นรอบนอก

ขับเองรถจัดรถแดงเป็นรถที่เอาไปซะแล้ว

เหมือนแท็กซี่บ้านเราที่ว่าไปดูสวนนกสวนจราเข้อะไรอย่างนี้
แล้วก็ถ้าเกิดเหมาไปอะไรอย่างนี้เขาก็จะมีเหมาเหมือนกัน
เอาจริงนะขับรถไปเองเช่ารถขับรถเองมันยังอันตรายเลย

เขาจะมีแบบว่าเหมือนสัมประธานหรืออะไรอย่างนี้เหมือนว่าจัดให้รถแดงพาขึ้นบนยอดดอยอย่างเดียว

มันจะต้องมีเสลี่ยงมีอะไรอย่างนี้พี่นึกออกไหม เขามองว่า
ต้องแบบใช้ความสามารถชั้นสูงในการขับ

แล้วถึงรุนแรงนะทำให้คนตาย

แรงโมเมนตัมอย่างนั้นมันก็ต้องหล่นทุกคัน

หนึ่งในล้านเลยจริง ว่าเวลาเราจอดรถแล้วใส่
มือในทางชันเนี่ยก็ไม่ไม่ได้พรูฟว่ามันจะ พี่ว่าเขาไม่ได้เข้าเกียร์ไว้เออเหมือนไม่ได้เข้าเกียร์

ไปได้ว่ากันฮะก็บางคนก็ถึงบอกว่า
บอกว่าคนที่เสียชีวิตเนี่ยเป็นนักท่องเที่ยวจากภาคใต้นะ ถูกต้องเป็นแบบว่า มาเที่ยว มาจากภาคใต้
แล้วก็มาเสียชีวิตภาคเหนือ ช่วงหน้าเรื่องนี้ต้องเรียบร้อยนะครับ

เปล่าคะ แต่งตัวเหมือนตีใหญ่ วันนี้แต่งตัวเหมือนตีใหญ่ไง เขาประชด ไม่ไม่ วันนี้เรียบร้อย เดี๋ยวช่วงหน้าชายอาสาอะไรฮะ ชายอาสาอะไร ชายอา

ทุบกระจก ลายมือ ชายอ้าวฉันอ่านว่าเป็นชายอ้าว
เดี๋ยวกลับมา ทำไมต้องอ้าว
เครือข่ายเร็วระดับกิกะบิต
บิวตี้บุฟเฟ่ร้านเครื่องสำอางสไตล์บุฟเฟ่
สวยสุดคุ้มกว่า สองร้อยห้าสิบ สาขา

งจี้เด็กที่เคยอยู่โพลิพัสน่ะ

ผู้ชายจะต้องรีบไปขอแต่งงานเนี่ยเรื่องจริงไหมแองจี้
เขาก็เมาส์กันคุณแม่หนูก็ไม่รู้แหละ

ว่าอยู่ดีมาขออะไรงงไม่มีที่มาที่ไป

แล้วก็มาอ๋อคือสินห้าก็ออนแอร์ในไทยรัฐทีวีด้วย
ขนมันแต่เมื่อคืนฉันเจอมันหน้าท้องมันก็ยังแบน

ก่อนโทรก่อนสวัสดีครับ สวัสดีคุณจิ๊บคุณจิ๊บ
ครับ ผมหนุ่มกรรชัยนะครับ กี่เดือนแล้วครับ ค่ะ จะบ้าเหรอกี่เดือนอะไร กี่เดือนอย่างเงี้ยเหรอ ไม่ท้อง แกท้องหรือเปล่าไอ้จิ๊บ อะแล้วผู้ชาย

เอาเอาเอานี่ ผู้ชายคนที่พี่มดดำชอบบอกว่าฝันถึงเขาเมื่อคืนนี้เหรอที่เจอหน้าเหรอ เออเธอ
สรุปส่วนเมื่อกี้ที่มีคนส่งมาว่า
หนุ่มไปแอบคุยกับพิตตี้ที่มอเตอร์โชว์ทำไม

อะไรคุณจิ๊บ ที่หนูไปคุยกับพี่จี้ที่มอเตอร์โชว์อะ

ไม่ทำไมถึงดูอ้วนๆล่ะ ก็อ้วนขึ้นแค่นั้นเองก็น้องเขาชวนกินแค่นั้นเองเราก็เออ enjoy eating ยังไง แต่เขาบอกคุณ
ชอบไปชมวิวกันริมหาดนะ อีบ้า
เขาบอกคุณชอบพาน้องชมวิวนะ ไม่สรุปท้อง
แล้วจริงหรือเปล่า ถ้าแต่งพี่ๆก็ต้องได้รับเชิญไปสิคะก็ต้อง โอ้ยมีคนไม่เชิญหนุ่มเยอะมาก ไม่แน่
อย่าแวะสิพี่ อย่าแวะ
สรุป สรุปไม่ท้องนะ ไม่ท้อง ไม่ท้อง

วันกัน อ่าโอเคโอ เค แค่เป็นแฟน แล้วจะ แต่งเลยหรือเปล่า ถ้าแต่งมันก็ท้องนั่นแหละ เดี๋ยวรอผู้ชายมาขอก่อน โอเค นะครับ เอา จิ๊บแล้วแล้ว
ฝรั่งคนที่พี่เคยเจอนั้นเลิกไปแล้วเหรอ
ฝรั่งอะฝรั่งไปนาน บอกว่าหล่ออะ ฝรั่งฝรั่งไปแล้ว อ๋อเหรอ พี่เอามากพี่ขอโทษ ฝรั่งไปนาน คนนี้จะไปเมื่อไหร่ถามสิ โอเค ไม่ไม่

รักจริงแต่งด้วยแต่งนะคนนี้แต่งใช่ไหม
ไหม รอผู้ชายมาขอก่อน ว่าอีกเรื่องหนึ่ง ค่ะ ถ้าแต่งก็แสดงว่ามันท้อง อะโอเคนะครับแค่นี้นะ

นะครับ ตกลง ไม่รู้เหมือนกัน สมใจแล้วใช่ไหม สรุปไม่ท้องใช่ไหม
เอ๊ะแล้วใครไม่เห็นผมไปมอเตอร์ชงมอเตอร์โชว์

ต้องไปนิดนึงผมไปดูผมก็ไปดูรถ
แต่นี่ดีกว่าไม่ที่ฉันอ่านผิดสามีเกาะหน้ารถอะไรจะเกิดขึ้นเร็ว
เร็วแองจี้เธอหยุดเขียนสคริปต์ได้แล้วนะ คืออย่างนี้ไปดูคลิปนี้ก่อนอะผมให้ดู
คลิปนี้ก่อน คลิปมา ชึงขับรถไปข้างหน้านะคันหน้าใช่ไหม เห็นว่าเห็นขาวิกแว่งแว่งแว่งออกมาเออคันข้างหน้าน่ะเห็นขาห้อยออกมาเมื่อกี้ ไหน เอาไม่ไงเออเกาะอยู่หน้ารถ กรรมการการเลือกตั้งหรือกกตที่มีนาย อ่าพอจะเลี้ยวจะจอด แปะอยู่ข้างหน้าเอาไม่เห็นแล้ว สมบัติในลักษณะต้องห้าม นั่นไง เกาะอยู่นั่นไง อันนั้นมันลิงหรือเปล่า ใช่ อันนี้แถวเลียบทางด่วนหรือเปล่าอะ เลียบด่วน
ดิ ใช่ไหม คนที่มีคุณสมบัติและไม่มีลักษณะ ต้องห้ามจำนวน สิบห้า คน จาก ผู้สมัครทั้งสิ้น สี่สิบเอ็ด คน คณะ กรรมการ สรรหา สมัคร เลือกตั้งจะ เชิญผู้สมัครที่มีคุณสมบัติตามหลักเกณฑ์มา สัมภาษณ์ และแสดงความคิดเห็นในเรื่องเกี่ยวกับ หน้าที่และอำนาจของคณะ กรรมการเลือก ตั้งในวันพรุ่งนี้ เวลาเก้านาฬิกาที่อาคารรัฐสภา นั่นไงมอเตอร์ไซค์ก็เลยต้องมาช่วยบอกให้ หยุด เถอะหยุด เถอะนั่นไงนั่นไง สับปีนก็ไปอีกปีนก็ไปอีกอ๋อตีรถเห รอนี่ ปีตี ตีตีตี ตีรถ ตีรถนาง ตีรถ นางทุบรถนางทุบรถนางตีรถนาง ต่อยรถ อะไรอะเธอ อะไรล่ะก็ เขาต่อย รถไง
เปิดประตูมาผู้หญิงเปิดมาผู้ชายมากระชากผู้ชายมากระชากลงกระชากกระชากลงมาเฮ้ย มอไซค์พยายามมาห้ามมาผลักมอไซค์อีก มอไซค์มอไซค์มาห้ามมอไซค์มาห้าม มอไซค์ มอไซค์หรือตำรวจ ตีกันเรื่องอะไรอะ

เขาบอกว่าอย่างนี้นะ
เขาบอกมีเพจหนึ่งเนี่ยได้มีการลงข่าวดังนะครับ
เป็นคลิปเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นเมื่อตอนสี่โมง

เนี่ย ไหนไหนไหน นั่นไงดึงมาเลยดึง ออกไปแล้ว
กัญชัยอ่านสคริปต์ ไปอี บ้า ก็ไม่ได้อ่านก็ไม่ได้ดู สักที

เท่านี้ กลับไปอีกที อ่านก่อนค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเตรียมไว้ให้
ทางขึ้นทางด่วนนะฮะประชาชื่น

เขาบอกว่าเป็นรถยนต์เนี่ยนะครับสีบรอนเทาขับอยู่ด้านหน้า

ว่าเป็นเรื่องของผัวเมียผู้ชายพูดผู้ชายบอกเป็นเรื่องของผัวเมีย
ตำรวจอย่างนี้เหรอ ใช่แล้วก็เหมือนกับว่าต้อง
เหมือนกับต้องตกลงกันในเรื่องส่วนตัวนะฮะแต่ยังตกลงกันไม่ได้
ก็เลยมีการทุบกระจกรถอย่างแรงแล้วก็ดึงผู้หญิงออกมาจากรถ
จนกระทั่งได้รับบาดเจ็บนะฮะก่อนที่ผู้หญิงคนดังกล่าวเนี่ย
ก็เลยไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลเกษมราชอืม

เธอผู้หญิงขับรถชนเธอขาหักไหมตอนนั้นน่ะ

เธอจะมาตื่นเต้นอะไรกับเรื่องนี้

โซเชียลพวกนี้มันอยู่ในสมัยก่อนนี้นะ

มดดำ
เขาคือวาจาเขาเนี่ยนะ

ไม่ได้ทำอะไรพี่แต่ คือหมายตาใครอยู่สมมติสมมติหมายตาไอ้ไอ้คนนี้อยู่ใช่ไหม ยังไงบ้างครับพี่ยกตัวอย่างเช่น
อกหักพี่ก็ปอบปอบปอบมัน
พี่ไม่รู้ว่ามันหมายข้างอยู่

คิดว่ามันโดนจริงคิดว่ามันโดนจริง แล้วมันก็ได้ไปนะมันก็ได้คนนั้นไปนะ

ไม่ต้องไม่ต้อง เธอเจ้ากรรมนายเวรเธอเยอะเหมือนกันเนาะ เจ้ากรรมนายเวรเธอเยอะ อะไรกัน ไม่มี เป็นคนดีแล้วคุณเชื่อเรื่องเจ้ากรรมนายเวรเหรอ เชื่อจริงป่ะ ถ้าแสดงคุณเชื่อ เชื่อสิ เชื่อ
นี่ไม่แล้วผมมีลูกสาวแล้วผมเป็นคนดีแล้ว เป็นคนดีผมกลัวลูกสาวจะเป็นเป็นเหมือนผู้หญิงที่ผมเคยทำเขาเสียใจ ไม่ได้ไม่ได้ เออผมก็ต้องมี ใช่ใช่จริงจริง อีบ้า ไม่เอาไม่พูด ไม่พูดอย่างนี้ไม่พูดอย่างนี้
คนดีแล้วตรงนี้ทำ งั้นมาดู single mom คนนี้นะคะเขาเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว
เขาแปลงร่างเป็นคุณพ่อไปให้ลูกกราบในวันพ่อที่โรงเรียน
ก็แต่งตัวเป็นแมนเลยเพราะว่าเธอไม่มีสามี
ใช้ชื่อเฟซบุ๊คว่าสุดปรัฐนาบัวสาย
ก็โพสต์รูปภาพสุดแสนน่ารัก
เป็นเนี่ยเดี๋ยวใส่หนวดใส่หนวดเป็นซิงเกิลมัม
แล้วก็เป็นข้อความจากตัวเธอเนี่ยนะคะบอกว่า
วันพ่อปีนี้ลูกของหมามีปลายฟ้าเรียกตัวเองว่าหมามีปลายฟ้าแต่หนวดเฟิร์มเลยนะฮะ
ไม่มีพ่อให้ไหว้เหมือนใครลูกก็รู้มันไม่ได้เป็นปัญหาใหญ่ในชีวิตของลูกเลย
เพราะหมามีปลายฟ้าเชื่อว่าศักยภาพของตัวเองสามารถเป็นได้ทั้งพ่อ
และแม่ในเวลาเดียวกันให้ลูกได้เสมออยู่แล้ว
การเลี้ยงดูลูกที่มาที่หมามีปลายฟ้าทุ่มเทสุด
มามีได้รอยยิ้มได้เสียงหัวเราะ
และที่สำคัญหมามีเองก็เป็นคนที่มีความรับผิดชอบ

มันคือหน้าที่ที่หมามิปลายฟ้ารักมากจริง

คุณแบงค์แฟนคุณนิน่าเขาออกมาบอกเขาไม่ไปงานที่แบบว่า
มีการเอาเด็กไปไหว้คุณพ่ออะไรอย่างนี้เพราะว่าเด็กบางคนก็ไม่มี
เขาไม่อยากจะไปรู้สึก ทุกวันนี้ซิงเกิลมัมเยอะมากเนอะ
ใช่ดิคือคือฉันก็ไม่ค่อย
ฉันเคยอยู่ในเหตุการณ์ที่ฉันมีทั้งพ่อทั้งแม่แต่เขามาไม่ได้อะอืม

หงอยเลยอะเราอะ แล้วคุณไปไหม เด็กมาอยู่ไหว้คุณ ไหม ไม่ ไป
วันนี้เด็กมายูไหว้คุณไหมไม่ไปไม่ไหว้

ทำไม ไม่รู้ว่ามันเรียกผมแต่พี่หนุ่มพี่หนุ่ม

เวลาเราติดตามข่าวข่าวหนึ่งมาก็คือคุณจาพนม
แม้กระทั่งงานศพของคนในบ้าน
เขาก็แค่จะกลับบ้านไปยังกลับไปเรียกว่าเป็นนาทีเลยพี่

จากกรณีความบาดหมางในครอบครัวของคุณจาพนมเนี่ย
กระทั่งชีวิตการงานของเขาต้องยอมรับ
คนก็กรี๊ดเขานะเวลาเขาไปงานพรมแดงอย่างนี้คนก็มาขอถ่ายรูปเยอะ

จะเกิดปัญหาความไม่เข้าใจของครอบครัวญาติพี่น้องตัวเองรวมถึงครอบครัวภรรยากระทั่งพ่อจาพนมเสียชีวิตไปเมื่อปี สองพันห้าร้อย
เขาก็ยังแทบจะไม่ได้กลับไปกราบศพเลยด้วยซ้ำไป

ล่าสุดเมื่อวานนี้ที่จังหวัดสุรินที่อำเภอพนมดงรักเนี่ยนะฮะ
แล้วก็มอบของต่างมากมายรวมถึงจาพนม
ควักหัวใจออกมาพูดคุยปรับความเข้าใจ

แต่ว่าพูดด้วยหัวใจอันนี้ช่วยแปลให้นะ
ถ้าเขาควักหัวใจคงตายไปแล้วล่ะมั้งเขายังอยู่ไหมล่ะ
เธอถามทำไม ก็ควักหัวใจอยู่เออเปิดใจก็เปิดใจ
คือเขาบอกว่าปรับความเข้าใจถึงสิ่งที่แบบค้างคาใจกันตั้งแต่ในอดีตตั้งแต่ สามสี่ ปีที่แล้ว
คือหลังจากนั้นก็ได้ทำได้ทำพิธี
เรียกว่าพิธีกรรมประกรรมช้างนั่นแหละ
กรรมช้างเนี่ยนะฮะสวดมนต์เช่นไหว้อาหารตามพิธีกรรมโบราณตามความเชื่อของคนเลี้ยงช้าง
โดยมีคุณพระมเท่านะฮะหรือคุณวินัยเนี่ย
เป็นตำแหน่งสูงสุดในหมอช้างมาทำพิธีให้
ต่อมามีการเชิญพระสงฆ์หลายรูปมาทำ คุณหญิงพรทิพย์เหรอ?

แม่ของคุณจาพนมรับขวัญ
แล้วก็อย่างที่บอกกันบอกว่ามีการผูกข้อไม้ข้อมือ

คุณจาพนมเขาก็ได้เปิดใจเป็นพิเศษด้วยน้ำเสียงสดใส

วันนี้เป็นวันที่รอคอย
อย่างที่ภาพเราเห็นออกมาอธิบายหมดแล้วนะฮะ

ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมามันเป็นวิบากรรม
ตอนนี้เรามองไปข้างหน้า
วันนี้ได้พาครอบครัวพาลูกพาแฟน

ไปไหว้พระที่อยู่บ้านของเรา

ก็จะช่วยผลักดันให้เราปฏิบัติงานในสายอาชีพการงานต่อไป
สะพานมันได้เชื่อมโยงให้สนิทกันแล้ว
หลายเรื่องเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อน
จะมาพูดแต่ทั้งหมดอยู่ที่ใจนะฮะก็ดีนะ ต้องบอกให้พี่ชอตสร้างขับไฟ
วิตเธอก็ได้ อ้าวเธอรู้ได้ไงว่าเซเลบสตอรี่ไม่มีหรอกผมบอกเลย ผมมั่นใจว่าเรื่องของผมเนี่ย

ผมบอกเลยนี่พี่เหมียวรู้
นุ่นวรนุษย์อาจจะแสดงเป็นผู้หญิงของเธอคนหนึ่งก็ได้

เดี๋ยวเรื่องต่อไปเราเจอกัน
ผมขอไปเล่นเองได้ไหมบอกพี่ชอต

นางร้ายลูกหนึ่ง

โดนผัวสอมสวมเข่า
อุ้ยเดี๋ยวกลับมาฮะ

นางร้ายลูกหนึ่งโดนผัวสวมเขา

เอ๊ะทำไมไฟเอ๊ะทำไมนาฬิกาดับไปนะ
สนับสนุนโดยปลาหมึกแท้เต่าทอง

นางร้ายลูกหนึ่ง
โดนผัวชั่วสวมเขา

ยาวไปจนวันตาย

ชีวิตพลิกผันได้ไปเจอนางร้ายฝีมือบันเจิดว่ะ

นางร้ายฝีมือบันเจิด
ตอนนี้ทุกข์ท่วมใจ
จับได้ว่าอีสามีตัวดีเนี่ย
ซุกเมียน้อยเป็นเลขาสาวสวยสุด

อ่านให้จบสิ อ่านอีกสิ อะไรอีกอะ อยาก ฟัง มี จริงวะเนี่ย
จะโทษความเมาในปาร์ตี้รั่วแรงคืนนั้นก็ไม่ได้ออบหนุ่มให้ปาร์ตี้ตัดออก
ถ้ามันไม่ซื่อสัตย์ต่อกันถ้าคิดจะนอกใจจะเมาหรือไม่เมาก็หาจังหวะฟาดเรียบได้อยู่แล้ว

จะเมาจะเมาหรือไม่เมาก็ฟาดเรียบได้อยู่แล้ว
บางทีคุณแม่คนเขียนแบบนี้เขาต้องเขียนแบบข้อมูลไม่ตรงต้องเบี้ยว

นางร้ายหน้าสวยก็เริ่มรู้ชัดเจนมาได้พักใหญ่แล้วล่ะ
ผัวซ่อนชู้

มีรายละเอียดของนางร้ายหน่อยไหมเป็นใคร

แต่เลือกเฮ้ยมันใกล้

เลือกที่จะปิดหูปิดตาตัวเอง

หลอกตัวเองไปวันดีกว่า
แต่ตอนนี้คงใกล้จะหมดความอดทนแล้วล่ะ
เพราะผัวดีแตกก็เคยมีวีรกรรมวีรกรรมสะบัดส
บัด คืออะไรสะบัดสะบัด
วีรกรรมสะบัดสะบัดหมายความว่าอะไรมาแล้วหลายครั้ง

เพราะผัวดีแตกก็เคยมีวีรกรรมสะบัดสะบัดมาแล้วหลายครั้ง
ให้ชาวบ้านเมาส์กันสนั่นเมือง
นางร้ายหน้าสวยก็ให้อภัย
ไปแล้วหลายต่อหลายครั้ง อืม แล้วไงอีก ทำไมเธอตั้งใจฟังขนาดนั้นล่ะ
อยากรู้ไง หวังอยากจะได้สร้างครอบครัวหรรษา เออเออ
ใกล้เคียงกันนะ ใกล้เคียงไหมแล้วไงอีก
แต่เหตุเกิดมันเกิดซ้ำซากซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีก
บอกเลยว่าหมดคำแม่งจะด่าแล้วไม่รู้จะหาคำอะไรมาด่าแล้ว

ยังดีที่นางร้ายหน้าสวยของเรามีลูก

ช่างพูดให้คอยเลี้ยงดูไปเพลิน
แทร่งที่จะไม่มีเวลาไปคิดเยอะแยะให้ปวดหัว
เมียแกล้งไม่ใส่ใจผัวยิ่งตะเลิศหนักเหรอ

น่าคิดน่าลุ้นว่าจะทนกันว่า
จะหลอกคนจะหลอกประชาชีว่า
เป็นครอบครัวอบอุ่นพ่อแม่ลูกกันได้อีกนานแค่ไหน
คู่นี้ไม่ต้องเดาน่าจะอีกไม่นาน

แหล่งข่าวที่ไหนเนี่ย แองจี้ แองจี้ แองจี้นั่งเทียน
ขียนเอง ฉันก็รู้ พี่มด เออ ใครเหรอใครเหรอ เขียนดิเขียนดิเขียนดิเขียน เขียน ใช่ป่ะ
เขียนเขียนเขียนเขียน ลูกหนึ่งนางร้ายมีไม่กี่คนนะ
เธอทำเป็น ก็มีอยู่ไม่กี่คนนะระวัง นางร้ายหน้าสวยด้วย
เดี๋ยวเหอะ ผมก็รู้ผมก็รู้ ก็รู้สิ เธอรู้ค่ะ เรื่องจริงเหรอ รู้ แล้วเรื่องจริงไหม เออ
อะไรนะเรื่องนี้หนุ่มจะไม่ยุ่ง เรื่องนี้หนุ่มจะไม่ยุ่งเดี๋ยวมันเข้าตัวหนุ่ม ใครได้ดอกไม้คุณแม่เขาเขาถามมาไง

ไม่ใช่นิวเป๊ก

คนที่แต่งตัวสุดก็มีแม่บุ๊กโกะคนนึงนะ
ต้นหอมเปลี่ยนชุดมากกว่าเจ้าสาว สู้ตายเธอ
บอกว่าคนที่ไปคือคนไปเยอะจนเจ้าสาวต้องมีถึง๓ช่อ

มดดำไม่ได้มดดำจะไม่ยุ่งทางเรื่องนี้

ฉันบอกเธอแล้วไงก็อยู่นั่นน่ะดาราอยู่นั่นกันเกือบหมด

วันนี้เราจะไปบุกวังช้างอายุทยาแลพเนียดนะฮะ

รักไปไหมรักไปสิเป็นอะไรซึ่ง
รักคุณถึงไม่เข้าดูพุงปริ้นออกมาสักขนาดนั้น
เขาบอกเลยว่ามีข่าวข่าวหนึ่ง
ที่ช้างตกมันแล้วก็ตอนที่แบบว่างาเนี่ยยังเสียบศพไว้อยู่เลย

ตอนกลางคืนตรงที่จุดหลักของช้างก็ยังมีคนออกมาเดินรอบอยู่นะ
อยากจะรู้ว่าที่นี่การมูที่นี่เวลาคุณไปพะเนียดช้างไม่ใช่จะไปเล่นแต่ช้างไปดูแต่ช้าง

คืนนี้กลับมาเจอกันอีกครั้งสี่ทุ่มตรง

ไปไหนกัน คุณนี้ไปถ่ายละครขอโทษ

ก็อยู่กันสองคนนี่ไงมีมี

มันรู้สึกเหมือนจะเป็นผมยังไงก็ไม่รู้